ตอนนี้การเดินทางออกนอกประเทศของคนไทยนะคะต้องยอมรับว่าบางคนก็ลักลอบออกไปทำงาน
บางคนมีคดีติดตัวแล้วกลับมาลักลอบออกไปอีกนี่คือการทำผิดซ้ำ
กรมการกงสุลก็เลยจะต้องมีการบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ
ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ
นายชาตรีอัจจะนานันต์อธิบดีกรมการกงศูนย์เปิดเผย
บอกว่าทางกรมการกงศูนย์ได้ประชุมร่วมกับส่วนราชการ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
กระทรวงแรงงานเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันคนไทย
เดินทางออกนอกประเทศแบบไม่สุจริต
ซึ่งภายหลังจากการหารือเสร็จเรียบร้อย
ได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
โดยหลังจากนี้จะมีการบูรณาการข้อมูลของผู้ที่เดินทางชาวไทยร่วมกัน
ส่วนของกรมการกงศูนย์เองก็มีข้อมูลต่างจากสถานกงศูนย์ทั่วโลก
ที่ข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศแบบไม่ถูกต้อง
การกระทำความผิดในต่างประเทศต่าง

ก็จะนำข้อมูลที่ได้รับไปเชื่อมโยงกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะมีความเกี่ยวข้องกับการเดินทางออกนอกประเทศของคนไทย

เพื่อเป็นการพิจารณาแล้วก็คัดกรองนะคะสำหรับคนที่เดินทางออกนอกประเทศครั้งต่อต่อไป
นอกจากนี้ก็ยังจะต้องป้องปรามไม่ให้บุคคลเหล่านี้เดินทางกลับไปกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในต่างประเทศค่ะ
มาตรการที่ส่วนราชการมาบูรณาการข้อมูล
เพื่อคัดกรอง คน ไม่ให้ไปกระทำความผิดซ้ำในต่างประเทศ
วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อคุ้มครองผู้เดินทางโดยสุจริตนะฮะ
เพื่อไม่ให้ท่านต้องไปประสบปัญหาบางอย่างนะฮะที่ด่านตมในต่างประเทศ
เช่นการตรวจค้นอย่างละเอียด หรือการดำเนินการอย่างบางอย่างที่ไม่เหมาะสมนะฮะ
เพื่อตรวจอะไรอย่างนี้นะฮะในการสงสัยของนักเดินทางคนไทย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อเราคัดกรองคนที่เดินทางเพื่อคุ้มครองคนเดินทางโดยสุจริตจริงๆนะครับ
แล้วก็ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในในอนาคตสำหรับเราที่จะเจรจากับประเทศอื่นอีกที่เขามีความสนใจที่จะทำความตกลง
ยกเว้นการตรวจลงตราให้กับคนคนชาติไทยนะครับ ซึ่งมีหลายประเทศนะฮะ
ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาคัดกรองคนไม่ไปกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เนี่ย
ในอนาคตคนไทยก็สามารถใช้หนังสือเดินทางไทยเดินทางไปต่างประเทศโดยไม่ต้องได้รับการตรวจลงตราก็จะมีเพิ่มขึ้นครับ
นั่นเป็นแนวทางป้องกันนะคะสำหรับป้องกันคนไทยที่เตรียมจะออกไปทำความผิดนอกประเทศ
การทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยนะคะแต่ก็มีกลุ่มคนไทยที่ตั้งใจจะออกไปท่องเที่ยว
ตั้งใจจะออกไปทำงานแบบถูกกฎหมายซึ่งเรื่องนี้อธิบดีก็แนะนำบอก
ถ้าคนไทยเดินทางออกไปแล้วไปตกทุกข์ได้ยากไปเจอกับปัญหาต่างต้องการความช่วยเหลือ
ตอนนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศจัดทำแอปพลิเคชันขึ้นมา
สมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือ
ให้ประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือผ่านแอปแอปนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ

โดยแอปนี้จะประกอบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อในพื้นที่ประเทศนั้นๆ
ฮอตไลน์ที่สามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะคอยให้ความช่วยเหลือประจำอยู่กว่า เก้าสิบแปด แห่งทั่วโลกค่ะ